อีกหนึ่งอย่างที่สามารถจะนำมาสวมใส่แสดงถึงการร่วมไว้อาลัยได้
นั่นก็คือปลอกแขนสีดำนั่นเองนะครับ
ณขณะนี้ครับพื้นที่จังหวัดศรีราชาเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นั้น
ก็เร่งผลิตปลอกแขนจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น
ผลิตมาแล้วจะนำไปแจกจ่ายให้กับบรรดาอาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่ต่าง
เพื่อที่จะร่วมการแสดงความอาลัย
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครับ
นายสมชาติชาติกิติสารประธานหน่วยกู้ภัย
เพียวเยียงไทยศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันตัดผ้า
เพื่อจัดทำปลอกแขนสีดำจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับอาสาสมัครหน่วยกู้ภัย

และนำไปติดที่แขนเสื้อขณะออกปฏิบัติหน้าที่
ในการช่วยเหลือประชาชนพื้นที่รับผิดชอบต่าง
และเป็นการร่วมแสดงความอาลัย
หลังจากทราบข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชสวรรคต
เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยทุกนาย

ก็จะติดที่แขนเสื้อ
เป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น หนึ่ง ปี
ตามกำหนดการที่ทางรัฐบาลประกาศให้
หน่วยงานภาครัฐ ราชการ หน่วยงานสำคัญ
ร่วมไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปีนั่นเองครับ